เหตุสลดค่ะเกิดขึ้นนะคะจากอุบัติเหตุค่ะ
หนุ่มพลเมืองดีมากันสองคนขี่รถจักรยานยนต์มา

เขาก็ด้วยความเป็นพลเมืองดีค่ะลงไปช่วยนะคะ
แต่ที่ช่วงลงไปช่วยมีรถเก๋งขับมาด้วยความเร็วสูง
ชนทั้งสองคนเลยนะคะเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปากซอยเจริญนคร สี่สิบห้า ค่ะ
คลองศาลกรุงเทพจุดเกิดเหตุเป็นถนนสามเลน
ฝั่งขาออกมุ่งหน้าแยกบุคโลค่ะในช่องขวาสุด
พบศพของนายพุทธิพงศ์มณิษฐารอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ
สภาพนอนจมกองเลือดศีรษะแตกแขนขาหัก
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สีขาวสภาพด้านหน้าฝั่งขวามีร่องรอยการถูกเฉี่ยวชน
กระจกข้างขวาหักมีนายกาดภูมิเลี่ยมภูลอายุยี่สิบห้าปี
เป็นคนขับยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วยอาการตื่นตระหนกนะคะ
ห่างไปสองร้อยเมตรค่ะใกล้กับเส้นทึบเกาะกลางถนน
พบรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินจอดอยู่นอกจากนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกสองราย
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะทราบชื่อต่อมาในสอนคีรีศรีสิทโธ
เป็นเพื่อนของผู้ตายส่วนอีกคนนะคะ
เป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ชื่อว่าในวันชัยร่มเย็น
สอบสวนทราบว่านายวัญชัยขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนน
ก่อนที่จะลื่นล้มเองจากนั้นผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
วิ่งข้ามถนนเลยค่ะเข้ามาช่วยแต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังนำรถจักรยานยนต์
เข้าข้างทางรถเก๋งสีขาวคันนี้ พุ่งเข้าชนพลเมืองดีตรงเส้นทึบเกาะกลาง
พลเมืองดีเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนะคะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่นำตัวในกาดภูมิคนขับรถเก๋งมาสอบสวน
ทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์ที่สนสำเรย์ค่ะ
ผลการตรวจวัดแอลกอฮอล์เจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
สูงกว่ากฎหมายกำหนดที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ

ทางญาติของนายพิพุทธิพงศ์ผู้ตายเดินทางมาที่โรงพัก
กาดภูมิคนขับรถเก๋งสำนึกผิดนะคะ
เข้าไปก้มกราบและกล่าวขอโทษ

เบื้องต้นค่ะตำรวจจะทำการสอบสวนในกาดภูมิอย่างละเอียด
และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ

นี่คือเป็นต้นเหตุของทั้งอุบัติเหตุแล้วก็เหตุสลดตามมาหลายเรื่องเลยนะคะ
แน่นอนว่าเมื่อเกิดมาแล้วก็เสียใจทีหลังนะคะ